คุณผู้ชมอันนี้อาจจะหลอนแต่เช้าเลย

คือมีคนกลับจากงานศพ

แต่ดูมอเตอร์ไซคันนี้มีอะไรแปลกหรือเปล่า

เฮ้ย
มีแต่มอเตอร์ไซค์ไหนล่ะคนขี่

แล้วมาตัดหน้ารถแบบนี้เลยเหรอ?

มาจากไหนฝั่งนั้นก็เป็นทางด่วน
โอ้ดีนะเบี่ยงออกทันนิดนึง
ไม่อย่างนั้นชนเข้าไปคุณผู้ชมฮะ
ตรงนั้นคือถนนเทพรัฐบางนาตราดครับจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุเกิดคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบหกธันวาคม
คนเขาเอามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ไว้แล้วก็บอกว่า
คืนเกิดเหตุเนี่ยนะพ่อของแฟนเธอขับรถกลับจากงานศพ
แล้วอยู่ดีมอเตอร์ไซคันนี้สีดำนะ

ก่อนจะมารู้ทีหลังว่าสาเหตุคืออ๋อมีคนขับครับคุณผู้ชมฮะ
แต่คนขับมอเตอร์ไซค์เมา แล้วไปร่วงอยู่บนสะพานกลับรถ อ้าว
ส่วนรถเนี่ยมันไหลมาไหลมาแบบนี้ไหลลงมาตามคลิปเลย

ไหลมาครับโชคดีพ่อของแฟนเนี่ยขับไม่เร็ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยชนเต็มแน่นอน
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุครับ
เป็นถนนเทพรัฐขาเข้าช่องทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดเนี่ย

มันคือบริเวณสะพานกลับรถเป็นทางลงนะเชื่อมต่อมายังถนนสายหลัก
ก็เลยต้องไปถามกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูบางบ่อ

ตอนนั้นเนี่ยกำลังเข้าเวรที่จุดจอดภายในปั๊มน้ำมัน

มีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งพวกเขาว่า
มีอุบัติเหตุเป็นพนักงานชายนะอายุสักสามสิบห้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบเมาด้วยเมาหนักเลย
แล้วพลัดตกจากรถที่บริเวณสะพานกลับรถ

ไม่มีหรอกนะผีสิ่งลี้ลับอะไร ไม่มีคุณผู้ ชมฮะอืมอือๆๆ

แล้วช่วงเกิดเหตุกู้ภัยเข้าไปให้การช่วยเหลือ
พบว่าคนเจ็บก็มีแผลถลอกตามตัวเล็กน้อยครับ
แต่ถามเจ้าตัวเนี่ยไม่อยากไปโรงพยาบาลด้วยนะ
เออมีเพื่อนเพื่อนเนี่ยมาพาตัวกลับไปครับ